อันนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทะเลหัวหิน
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลงไปเล่นน้ำ

ใช่ตอนนี้เชื่อกันแล้วว่าเป็นฉลาม

เราจะเอายังไงเราจะไปเล่นน้ำทะเลที่ชายหาดแถวบริเวณนั้นได้ไหม

ไม่ใช่ทั้งชายหาดทั้งหัวหินทั้งจังหวัดทั้งอำเภอเนี่ยไม่ใช่นะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะว่าเราไปดูมาหลายแง่มุมเลย
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เป็นช่องแรกด้วยที่เปิดเผยภาพของฉลามที่อยู่ที่ทะเลแถวนั้นจริง
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็เคยเห็น

ตอนที่มีข่าวฝรั่งถูกฉลามกัดเขาก็ไปตามหาจนเจอแล้วก็ถ่ายให้เห็นว่ามันเป็นฉลามจริง
ค่ะตกลงจะเป็นฉลามหัวบาดหรือฉลามหูดำ

แต่ที่แน่คืออย่าไปใกล้มันนะครับ
เอาไปดูอาการก่อนนะครับอาการของนักท่องเที่ยวนะครับ
นำกระเช้าดอกไม้แล้วก็ของเยี่ยมไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บของนายเวอร์เนอร์ดานิเซนนะครับ
อายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นนักท่องเที่ยวชาวนอเวย์ที่ถูกฉลามกัดที่เท้าซ้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้พักรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินนะครับ
ทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่านายเวอร์เนอร์ถูกฉลามกัดลึกถึงกระดูกเลยนะครับ
เส้นเอ็นขาดต้องผ่าตัดเย็บสิบเก้าเข็ม

แต่ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อนนะครับ
ก็มีภรรยาที่เป็นคนไทยชื่อว่าคุณอมรรัฐแพงงามาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
นักท่องเที่ยวนายนี้ก็ยังคงยิ้มแย้มได้อยู่นะ

ก็บอกว่าขอบคุณหน่วยงานขอบคุณคนไทยที่เป็นห่วง
โรงพยาบาลก็ดูแลอย่างดี
ถ้าตนหายเป็นปกติเมื่อไหร่จะไปลงเล่นน้ำทะเลอีก

ไม่กลัวไม่กลัวว่าจะเจอฉลามทำร้ายอีกนะครับ
ส่วนภรรยาบอกว่าแม้ช่วงเกิดเหตุจะเห็นไม่แน่ชัดว่าเป็นฉลามหรือเปล่า
แต่ตนมั่นใจว่ายังไงก็เป็นสัตว์ที่มากัด
แกไม่เห็นแต่ว่าแกแน่ใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าว่าเป็นแต่ว่าว่าเป็นฉลาม
แต่ว่าแต่ว่าเป็นสัตว์แน่นอนคือคือมาด้านข้างข้างหลังอะคะ
แล้วก็งาบแกก็สะบัดแล้วแกก็ไปรีบไหว้แล้วก็ตะโกนบอกคนเลยทันทีว่า
ฉลามนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วคนก็ขึ้นฝั่ง
ที่เกิดเหตุนี่คือหาดทราย น้อยนะ หาดทรายน้อยที่อำเภอหัวหินนะครับ แกไม่ เห็นแต่
นายแพทย์พงศักดิ์บุญยลีพันธ์ผู้ช่วยผู้มนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล

โดยระบุว่าหลังจากเกิดเหตุได้ส่งภาพบาดแผลไปให้ผู้ชำนาญการตรวจสอบ
ซึ่งผู้ชำนาญการก็คาดว่าน่าจะเป็นฉลามหัวบาด
แต่ว่าแค่งับเท้าเพื่อคือมันอาจจะอยากจะรู้ว่าอันนี้ใช่อาหารของมันหรือเปล่า
มันคงไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปถึงจะงับเพื่อจะกินอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาหลายสิบปีหัวหินยืนยันว่าไม่เคยมีข่าวนักท่องเที่ยวถูกฉลามทำร้าย
ซึ่งที่ถูกทำร้ายน่าจะเป็นเพราะบริเวณดังกล่าวเป็นระบบนิเวศทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์
ฉลามเลยไหว้เข้าหาฝั่งบริเวณซอกหินแล้วก็ไปเจอนักท่องเที่ยวนะครับ
ขนาดแค่มันงับเพื่อที่จะลองดูว่าเป็นอาหารของมันที่จะกินหรือเปล่าไม่ตั้งใจจะกัดเพื่อกินนะแผลยังขนาดนี้
แล้วถ้ามันเขียนว่าเป็นอาหารของมันเรียบร้อยนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกน่าจะเป็นฉลามหัวบาดไม่ใช่ฉลามครีบดำ
แต่คนในพื้นที่บอกฉลามครีบดำเห็นบ่อย
ฉลามครีบดำครีบมันจะเป็นดำตรงครีบกับหางนะฮะ

เห็นแล้วแบบอุ้ยฉลามก็อธิบายไม่ถูก
เราไปดูในพื้นที่กันแล้วกันนะครับ
พระครูบุญญาพิรามท่านจ้าวาดวัดถ้ำเขาเต่า
ซึ่งเป็นผู้ถ่ายคลิปฉลามนะฮะ
ในพื้นที่แถวนั้นท่านก็เล่าว่า
อัดคลิปวิดีโอออกมาเผยแพร่ลงในโซเชียลเนี่ย
ก็แค่ต้องการจะเตือนภัยนักท่องเที่ยวและผู้คน

ทางวัดเคยแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ตอนนั้นกลับมีข้อสันนิษฐานออกมาว่าไม่ใช่ฉลาม
ก็เลยต้องไปหาถ่ายคลิปเอาคลิปวิดีโอฝูงฉลามมาให้เห็น
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรแล้วก็ดุร้ายหรือไม่
อย่างคนวัดเนี่ยเอาพวกเศษอาหารไปเลี้ยงปลาเล็กๆเนี่ย
ตอนเย็นตามค่ำเนี่ยมันจะเข้ามาในเต็มหน้าหาดเลยนะครับ
มันจะตามปลาเล็กเข้ามาถ้าจะคุยถึงเรื่องปลาปลาโลมาปลาฉลามชุดเนี้ย
มันคุยได้ไหมตั้งแต่เดือนกุมภา

ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวมันครับผมจะเยอะฮะ
สี่สิบห้าสิบตัว ไม่น้อยนะ
แต่มันจะอยู่ในที่ของมันอ่าแต่บางทีมันก็
หลุดหลุดมาแถวชายฝั่งอะก็เจอคนอะนะครับ นายวีระยินดีในธรรมซึ่งเป็นชาวประมงในพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของชุมชนเขาเต่าด้วย
บอกว่าที่ผ่านมาเคยเห็นฉลามเช่นกันแต่ว่าเห็นแค่ หนึ่งถึงสอง ตัว เพราะว่าที่ผ่านมาหลายสิบปีแล้วหัวหินก็ไม่เคยมีข่าวนักท่องเที่ยวถูกฉลามทำร้าย ก็เลย ไม่อยากจะเชื่อมากนักว่าฉลามจะกัดนักท่องเที่ยวจริงหรือเปล่า
มันมีแต่มันไม่เคยเห็นมันมากสองตัวสามตัวอะไรนี่เคยเจอโดดขึ้นมาหน้าน้ำเนี่ยตัวสองตัวนี่เคยเจอผมคิดว่าไม่ใช่นะ
ถ้าใจผมนะ ไม่ใช่ อยู่มาเนี่ยตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมันยังไม่เคยมีประวัติที่ว่ากัดคนนะเห็นจากบาดแผลนี่มองไม่น่าจะใช่นะ
คิดว่าเป็นอะไรคะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกเพียงอะ เพราะหินนี่มันขมมากใต้น้ำ
จังหวะที่เขาลงไปนึกว่าคลื่นมันซัดนึกอะไรก็ยาวอย่างนี้มันเป็นได้แล้วไอ้จังหวะ
ที่เราไปกระชากเท้าแรงๆเนี่ยมันเป็นไปได้มันขมมากมันมีแต่มันไม่เคย
แต่เป็นว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทางจังหวัดประจวบคิริขันก็เลยสั่งการ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำป้ายเตือนนักท่องเที่ยวไปติดสามภาษา
เลยนะฮะทั้งไทยจีนแล้วก็อังกฤษนะครับ ให้ระวังฉลามขณะลงเล่น
น้ำทะเลแล้วก็ไปวางแนวทุ่นตะข่ายล้อมรอบจุดที่มีนักท่องเที่ยว
ลงเล่นน้ำด้วยนะครับจัดชุดเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหัวหินสายตรวจ
ชายหาดสพหัวหินตำรวจท่องเที่ยว คอยเฝ้าระวังตามชายหาด
หากเกิดเหตุอีกจะได้ช่วยกันอย่างทันท่วงทีแล้วก็ขอความร่วม
มือนักท่องเที่ยวเลยนะครับทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับท่านก็
ฟังไว้ด้วยนะครับปิดเทอมนี้พาเด็กไปกันเยอะอยู่นะครับ ลง
เล่นน้ำทะเลเนี่ยอย่าไปลงเล่นบริเวณน้ำลึกหรือที่มีน้ำขุ่นหรือ
เวลากลางคืนหลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าสีแดงสีส้มสีแสดหรือ
สีที่มีลักษณะของเกล็ดปลาให้เล่นน้ำเป็นกลุ่มอย่าเล่นคนเดียว
อันนี้เจ้าหน้าที่เตือนมาค่ะเพราะว่าถ้าไปอยู่คนเดียวเนี่ยมัน
ง่ายต่อการโจมตีของพวกฉลามหรือว่าสัตว์ในทะเล อ่านี่แหละฮะ
ทางจังหวัดเขาก็ไปดูแลเบื้องต้นไว้ให้ก่อนล่ะ ค่ะเพราะว่านัก
ท่องเที่ยวที่ถูกฉลามกัดเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เล่นเล่นน้ำ
อยู่ริมหาดเขาเล่นน้ำไปค่อนข้างจะลึกหน่อยแล้วเหมือนฉลาม
มาด้านหลังแล้วก็มางับเขาที่เท้าด้านซ้ายแล้วก็ไหว้
ฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำที่ตรงครีบจะเป็นสีดำ
หรือฉลามหัวบาดที่ตัวจะอ้วนป้อมกลมหน่อย
แล้วก็มีสามเหลี่ยมเลยอะเป็นเหมือนฉลามในหนังเลยอะ

ตกลงมันตัวไหนกันแน่เพราะว่าอาจารย์ทรเนี่ย
อาจารย์ทรบอกว่ามันน่าจะเป็นฉลามหัวบาดนะ

แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าน่าจะเป็นฉลามครีบดำ
เพราะว่าเห็นบ่อยก็จะเป็นแบบมีหูสีดำอะไรแบบนี้
ทีนี้ก็เลยข้อมูลยังไม่ตรงกันว่าตกลงยังไง
แต่ว่าเขาก็มีการตรวจสอบบาดแผลของนักท่องเที่ยวคนนี้ค่ะ
ว่ามันตรงกับฟันของฉลามประเภทไหนตัวไหนชนิดไหนอย่างนี้นะคะ
เนี่ยค่ะก็เลยต้องดูกันนะคะว่ามันเป็นฉลามประเภทไหนอะไรยังไงกันแน่
นายกสมาคมชาวประมงประจวบคิริขันและหัวหินบอกว่า
ตรงนี้ไม่เคยเจอฉลามหัวบาด เคยเจอแต่ฉลามหูดำหรือฉลามครีบดำ ครับ
แต่อาจารย์ทรจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์บอกว่า
มันน่าจะเป็นฉลามหัวบาดนะคะทีนี้ลองฟังเสียงนายกสมาคม
ชาวประมงประจวบคิริขันและหัวหินดูค่ะ
หูดำกับฉลามหูขาว สองประเภทเนี่ยเป็นสัตว์ดุร้ายมาก ถ้าฉลามหูบาดแบบที่ว่านี่จะไม่ใช่ดุเดือดดุดัน เท่ากับที่ผมอยู่ทะเลมาประมาณสี่ห้าสิบปีที่สัมผัสกันมาคือฉลามหูดำกับหูขาวเนี่ยดุเดือดมากกับเพื่อน

แต่ก่อนหน้านี้อาจารย์มาบอกว่ามันไม่ดุมาก
ข้อมูลทางเชิงวิทยาศาสตร์มันไม่ค่อยตรงกันนะเนาะ

ปกติเราที่เราเห็นข้อมูลฉลามหูดำฉลามครีบดำมันไม่ดุ

ทีนี้เนี่ยทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ทรบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าดูจากในคลิปอะนะ

ดูจากลักษณะลำตัวทิศทางการไหว้

แต่จะเป็นตัวที่กัดนักท่องเที่ยวคนนี้หรือเปล่าไม่รู้
ตัวที่อยู่ในคลิปกับตัวที่กัดเนี่ยมันตัวเดียวกันหรือเปล่า

ส่วนประเด็นที่ว่าเขตห่วงห้าม
ไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตรงจุดนี้เนี่ย

เรื่องการห้ามหรือไม่ห้ามให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอะไรนะคะ

ในเรื่องของการห้ามนักคนไปเล่นน้ำเนี่ย
ปกติเนี่ยในกรณีนั้นเนี่ย
เรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยแทบจะไม่มีการที่
ห้ามคนลงไปเล่นน้ำตามชายหาดสาธารณะ

ต้องมีป้ายมีประกาศของกรมอุทยาน

ที่ห้ามคนเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ

แต่ผมไม่ผมไม่ผมไม่ผมไม่เคยเจอนะครับ
สำหรับภาพในคลิปที่เราเห็นกันนะครับ

แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นลูก

ลักษณะของสัญลักษณ์ของสีดำที่อยู่ตรงปลายครีบ

แต่น่าจะเป็นลูกฉลามหัวบาด

ฉลามที่มีลักษณะค่อนข้างยาวนะครับ
ตรงปลายครีบเนี่ยจะเห็นสีดำชัดเจนนะครับ

เรืออาจจะใหญ่กว่าห้าสิบเซนอะไรประมาณนั้น

ตามเกาะต่างในประเทศไทยเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือฝั่งอ่าวไทย

เราอาจจะเห็นลูกฉลามหูดำเนี่ยไหว้เข้ามา

ไหว้ในลักษณะที่ไหว้อย่างนี้

ไหว้ไปไหว้มาโอกาสที่มันจะไหว้วนอย่างเงี้

แต่ลักษณะที่มันชัดเจนก็คือ
มันตัวมันต้องยาวเพลียวนะครับ

หัวเนี่ยจะค่อนข้าง ป้อมกลม

จะวนไปวนมาเหมือนหาอาหารนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเนี่ย

ฉลามหูดำเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่เป็นไปไม่ได้เลยครับ

แล้วก็ไม่ได้สัตว์น้ำชนิดอื่นไม่ได้ไปโดนอย่างอื่น

อาจารย์บอกว่าฉลามหูดำไม่ดุนะคะ
ฉลามหัวบาดดุกว่าค่ะ

มีสถิติทำร้ายคนมากกว่าค่ะ

ทะเลหัวหินนักท่องเที่ยวเยอะจะทำยังไง
พอมีฉลามเยอะแบบนี้ฉลามกัดนักท่องเที่ยว

เอาฉลามออกไปนอกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไหม

ทะเลคือที่อยู่ของสัตว์น้ำ

ดังนั้นเนี่ยถ้าจะมีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรกำหนดตัวคนดีกว่าไหม

กำหนดจำนวนคนจะเล่นพื้นที่ที่คนเล่นตรงไหนเล่นได้ไม่ได้อะไรยังไง

เพราะว่าฉลามมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ
เอากันให้ชัดว่าที่ที่ไหนเป็นของใคร

ชาวต่างชาติถูกฉลามกัดกันหน่อยนะครับ

เป็นจุดพื้นที่บริเวณหาดทรายน้อยอำเภอหัว
เกิดเหตุเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวถูกฉลามกัด
จุดนี้ห่างจากชายฝั่งพอสมควรนะครับ
โดยอยู่เยื้องไปทางขวาจากหน้าหาดโรงแรมเสน่ห์บีชคลับ

นักท่องเที่ยวยืนยันว่าไม่ได้เล่นน้ำบริเวณชายฝั่ง

โดยฉลามเข้ามากัดทางด้านหลังบริเวณเท้าซ้าย
ตรงข้อเท้านะครับก่อนที่มันจะไหว้หนีไป
ส่วนจุดที่สองคือบริเวณถ้ำเขาเต่า
ซึ่งตลอดแนวชายหาดมีลักษณะเป็นโขดหิน

ซึ่งขดหินตลอดแนวดังกล่าวนี้
พระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ที่วัดถ้ำเขาเต่า

พร้อมกับระบุว่าบริเวณนี้มีถ้ำ
ซึ่งมันเหมาะแก่การหลบพักของลูกปลาฉลาม
บางครั้งก็เจอเป็นฝูงประมาณสี่สิบถึงห้าสิบตัว
รวมทั้งบริเวณนี้เป็นเขตอภัยธาน
ก็เลยทำให้มีปลาเล็กเยอะนะฮะ
ก็เป็นอาหารของปลาฉลามที่ปลาฉลามอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ

รวมทั้งจุดที่มีพระถ่ายคลิปฝูงฉลามไว้ได้เนี่ย
เป็นจุดที่ไม่ห่างกันมากนัก
ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจเป็นไปได้ว่าฉลามเนี่ย
มันอยู่แถวบริเวณวัดถ้ำเขาเต่าคุณเขียนมาสอน

เห็นขาอะไรอยู่ในน้ำดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก

ทีนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่คิดจะย้ายฉลาม

แต่ว่าตอนนี้ติดป้ายเตือนเรียบร้อยว่าห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำที่บริเวณหาดทรายน้อยชั่วคราว

นายจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกเลยนะคะว่า
ไม่ไปไล่ล่าฉลามนะคะไม่ไปย้ายถิ่นฐานของมันนะคะ
เพราะว่าจะไปเสียระบบนิเวศทางทะเล
แต่ว่าตอนนี้จัดทีมเฉพาะกิจเป็นเจ้าหน้าที่สิบคนมีเรือยางอย่างดีเลยสองลำไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็ไปตระเวนดูดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อย
ให้ทางจังหวัดติดป้ายเตือนด้วยเรื่องฉลาม
งดเล่นน้ำตรงที่บริเวณหาดทรายน้อยเพื่อความปลอดภัยชั่วคราวนะคะ
ท่านก็บอกว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เราเจอฉลามแถวฝั่งอ่าวไทย
ถือว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์ของทะเลฝั่งอ่าวไทยนี้นะคะ
ก็นี่แหละค่ะก็เตือนเอาไว้สำหรับการเล่นน้ำนะคะ
ก็ดีแล้วนะฮะอย่าให้ถึงขั้นย้ายฉลามมาจากทะเลเลยครับ

นึกภาพไม่ออกเลยนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของเหตุนักท่องเที่ยวถูกฉลามกัด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่อำเภอหัวหิน
ไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับชนิดของปลาฉลามนะฮะ
ก็ไปสอบถามจากนายประเสริฐแตกช่อ
ซึ่งเป็นนายกสมาคมชาวประมงประจวบคิริขันและหัวหิน
ทาง นายกสมาคมก็พาทีมข่าวนั่งรถไปชมบริเวณหลังวัดถ้ำเขาเต่า
ซึ่งเป็นจุดที่มีฉลามออกมาว่ายน้ำให้เห็น
แล้วก็มีพระถ่ายภาพเอาไว้ได้นะครับ
โดยบอกกับทีมข่าวว่าบริเวณหาดทรายน้อยจนถึงเขาเต่ามีระยะทางเกือบสองกิโลเมตร
ทีบริเวณนี้เป็นเขตห่วงห้าม
เป็นเขตอนุรักษ์ทางทะเลห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด

กรณีที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาจจะเป็นเพราะว่า

ปลาฉลามมันเลยไหว้เวียนไปแล้วคงไปเจอนะครับ
มันอาจจะตกใจด้วยที่เห็นคนนะครับก็เลยทำร้ายนักท่องเที่ยว
ปกติบริเวณนี้จะมีฉลามหูดำมาอาศัยอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว
อาศัยอยู่ตามทะเลโล่งไม่ได้อยู่ตามโขดหิน
แต่ฉลามหูดำประเภทนี้มีนิสัยดุร้ายตามธรรมชาติ
มีขนาดใหญ่สุดก็เจ็ดสิบแปดสิบกิโลกรัมที่เคยเจอ
ยาวเกือบสองเมตรพบบ่อยช่วงเดือนมีนาคมถึงตุลาคม
ซึ่งเป็นช่วงก่อนมรสุมเข้าทะเล
คือข้อมูลจะแย้งกับทางนักวิชาการหน่อยนะ

แต่เอาเป็นว่าทางนายประเสริฐนะฮะ
นายกสมาคมชาวประมงประจวบคิริขันและหัวหิน
บอกว่าที่เจอเนี่ยมันคือฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำ เกาะเนี่ยเป็นเขตอนุรักษ์ทีนี้ปลาเนี่ยเหมือนจะเขาจะรู้ที่รู้ทางเขาที่จะควรจะอยู่ตรงไหนไม่มีคนทำลายเขาเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ทำให้มากขึ้นมากขึ้น เป็นปลาชนิดที่ว่ามีลูก ตั้งท้อง แบบประเภทสัตว์เหมือน
บริเวณนี้เลยบริเวณข้างเขาข้างเกาะเนี่ย
เขาจะอยู่ตามข้างเขาเนี่ย
คือว่าเขาจะตรงไหนปลอดภัยตรงไหนไม่ปลอดภัย
เขาจะรู้สัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์ที่รู้ด้วย
ยืนยันไหมครับว่าเป็นว่าเป็นหูดำ
ผมยืนยันเลยกล้ายืนยันเลยว่าเป็นหูดำ

อันนี้ที่เท่าที่ผมสัมผัสได้เลย
สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ดุร้าย
ถ้าตามหลักนี่เขามันก็ไม่ดุร้ายจนเกินไป
แล้วใครว่านักท่องเที่ยวบางทีจะลงไปเล่นน้ำ
ทำให้เขาตกกระใจหรือว่ายังไงเนี่ย
ไปตีน้ำมั่งอะไรมั่งจังหวะ
มันไปโดนเขาเขาก็หับงับพอดีอะไรอย่างนี้

และเพื่อให้รู้นะครับว่าบริเวณหาดทรายน้อย
จนถึงบริเวณหลังวัดถ้ำเขาเต่าเนี่ยมีฉลามจริงหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยเดินทางไปหาชาวประมงในพื้นที่
เพื่อไปสอบถามข้อเท็จจริงเอ่อว่าแถวนี้เนี่ย
เขาเต่ามีฉลามหูดำหรือว่าฉลามหัวบาดอยู่จริงหรือเปล่า

ก็ไปเจอนายพีรวัตรเอี่ยมสำอางซึ่งเป็นชาวประมงในพื้นที่นะครับ
บอกว่าฉลามแถวนี้มีมานานแล้วเขาก็เคยจับได้นะคุณเขมสอน
จับมาได้ละสามครั้งครั้งหนึ่งก็หนึ่งถึงสองตัว
ขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยจับได้เนี่ยคือใหญ่เท่าคน ใหญ่เท่าตัวคนนะครับ
มันก็จะมาหากินปลาเล็กอยู่บ่อยครั้งแล้วจะกระโดดให้เห็นแบบชัด
เวลาล่าเหยื่อมันจะพุ่งขึ้นจากใต้น้ำขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วก็งับเหยื่อ
ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของฉลามแต่หลังเกิดเหตุชาวต่างชาติถูกฉลามกัด
ก็ทำให้เขากลัวเหมือนกันไม่กล้าลงน้ำเวลาออกหาปลาเหมือนกัน
โดยเชื่อว่าที่ชาวต่างชาติถูกกัดคงไปเล่นน้ำลึก
ตรงที่อยู่อาศัยของฉลามก็เลยเจอฉลาม ตัวผมเองก็เคยประสบมาครับ เพราะว่า
ผมพอรู้ข่าวว่าผมก็มาไล่นักท่องเที่ยวนะ
ไล่นักท่องเที่ยวให้ขึ้นมาผมเดินทั้งนี้ไปยันหน้าวัดไปไล่นักท่องเที่ยวเพราะเราเป็นห่วงไง ปกติแล้วมันมีจำนวนเยอะไหมครับปลาฉลามเพราะว่าผมเห็นตามกระแสข่าวนี่ก็บอกว่ามีเยอะด้วยอะไรเงี้ย
ชุดนี้ที่เห็นเห็นนะที่น้องเขาไปดำปลากันเนี่ยจะเจออยู่สองคู่
จะเจออยู่สองคู่ เป็นชนิดหูดำกับ
น้องเหมือนฉลามขาวแหละมันจะมีอยู่
แต่หูดำกับหัวบาดมีมันมีอยู่สามสี่ชนิดเลยที่เห็นเห็นนะ
นี่เราก็ พอโดนปั๊บเราก็รู้สึกไม่สบายใจเลยเนี่ยจะทำไง
แต่พอดีเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมดูทาง รู้สึกว่าข่าวทางท่านผู้ว่า
หรือว่าทางเทศบาลอะไรเขาก็นำนักล่ามามาดู
ว่ามาจับปลาฉลามแต่ไม่ทราบว่าจะได้หรือไม่ได้
ถ้าอยู่ในเขตนี้นะเพราะว่าเขตนี้ ตรงมันติดเขตพระราชฐานด้วยไง
ทีนี้พอเรือเข้ามาได้ปลามันก็สะสมเยอะไง
นี่เวลามันจะเป็นเขาเรียกปลามจะเล่นหัวน้ำน้ำเชี่ยวใช่ไหม
มันจะมาคอยดักกินไงปลาฉลามก็จะคอยดักกิน
ถ้ากินปลาเล็กปลาน้อยมันกระโดดกิน
ตรงเนี้ยกระโดดกินตัวลอยเลยแหละแบบเหมือนเหมือนในทีวีที่เราเห็นนั่นแหละ

ผมเองเป็นชาวมงผมยังไม่กล้าลงเลย
แต่วันนี้คุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปนะคุณเขียนมาสอน
บอกฝนตก ไม่เห็นฉลาม อ๋อเลยไม่เห็น
พอฝนหยุดแล้วเนี่ยชาวบ้านก็แจ้งมาว่าก็เจอฉลามมานะ ค่ะ
คุณพยุงศักดิ์บอกแม่เสียดายเสียดายถ้าฝนไม่ตกผมจะลงไปในทะเล
แหมดีแล้วที่ไม่ลง จะไปล่อฉลามว่าจะจะมีหรือเปล่า
แต่คุณพยุงศักดิ์บอกว่านักท่องเที่ยวพอเห็นข่าวนี้ก็ไปรอดูเยอะเหมือนกันนะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไปรอดูว่าฉลามจริงหรือเปล่า